เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าก๊อฟพิชยะค่ะ
เราเนี่ยไม่ได้เจอเขามานานมากเลยเพราะว่าสถานการณ์โควิด
ก็เห็นแต่ในยูทูปล่าสุดออกงานอีเวนต์แล้วนะจ๊ะ
งานแรกในรอบสองปีค่ะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงกันละกันนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะนอกจากได้เจอเพื่อนแล้วนะยังเป็นงานเกี่ยวกับกีฬาเซิร์ฟสเก็ต
ที่ตัวเองชอบด้วยก็เป็นการรวมแบบรวมแก๊งกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็มาคราวนี้ค่ะหนุ่มก๊อฟเนี่ยพาหวานใจตาสีน้ำข้าวมาด้วยชาวรัสเซีย

ส่วนจะเรียกว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกกับพี่นักข่าวก็ไม่ผิดนะ
มีความสุขที่อยู่ด้วยกันทุกวินาที

แล้วก็คนเข้ามาแสดงความยินดีกันมากมายนั้นจริงแล้วค่ะเป็นเพราะ
ลตรวจค่ะออกมาสองขีดนั้นมันผิดพลาดคุณผู้ชม และเป็นนักและเป็นน้องสาวของก๊อฟที่ท้องค่ะไม่ใช่ก๊อฟแอร์ไม่ใช่แฟนของก๊อฟนั่นเองคุณผู้ชม ส่วน plan ทำบ้านใหม่ก็เปิดใจว่าอนาคตค่ะ เออ อืม
อาจจะเป็นเรือนหอเพราะว่าแอนนี่คนนี้นั่นแหละลงตัวที่สุดแล้ว

ยิ่งตอนนี้กำลังจะมีซิงเกิ้ลใหม่ที่กำกับชินชินวุฒิด้วยนะคะ

ก็ลงล็อกกับผู้ชายอารมณ์ดีที่ชื่อก๊อฟพิชยาที่สุดนะ
ไม่เชื่อไปฟังทั้งหมดกันเลยค่ะ จริงๆไม่ได้มีอะไรครับไม่ได้ไม่ได้ท้องนะครับก็ก็คือว่าเป็นเอ่อเรียกว่า ขาด
ตีนเลยทำให้ฮอร์โมนไม่ ไม่แบบเหมือนไม่ทำให้แบบไม่ประจำเดือนไม่มาเลยใจเย็นๆนะครับทุกคนผมยังต้องยังต้องผ่อนบ้านใหม่ ที่กำลังทำอยู่ครับ จริงๆแล้ว ก๊อฟก็ตกใจว่าคนข้างรักอะชินเขามีทีมเขียนเนื้อมาให้ก๊อฟก็งงว่าเอ๊ะแต่ก่อนชินมีแต่เพลงแบบ คืนนี้ไม่มีต้องผ่อนบ้านใหม่ คืออยากได้กี่ครั้งเอ้ยความรักเขาก็โอเค
แล้วเราก็ความรักก็โอเคเขาก็เลยบอกรู้สึกเออ
มันควรเป็นความหมายนี้แบบข้างรักอะไรอย่างนี้ครับ
อืมนะคะไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เพราะว่าแฟนเขามาด้วย เออ
จับตาแล้วแฟนเขาเนี่ยค่ะทำหน้าที่เป็นช่างภาพให้ด้วย

นี่ไงนี่ไงนี่ไง คนผมสั้นๆคนผมสั้นๆ

จริงนะคะแต่สเปคแจ๊คไม่มีเลยนะคะ